เดินหลงป่าที่เขาอีโต้ที่ปราจินบุรี
แล้วคนหายเนี่ยเป็นคุณตาชาวฝรั่งเศส

คนนี้ไม่ใช่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
เดินที่เขาอิโต้เนี่ยห้าหกรอบแล้ว

ใช่ค่ะแต่ทีนี้หาหาแล้วมีการติดต่อน้องสาวด้วยนะคะ
บอกว่าอยู่ตรงป่าที่ถูกเผา

ในเพจบ้านเนินหอมปราจีนบุรี
ก็มีการโพสต์ข้อความที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

คือนายเซียร่ากัมมาแชร์เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ
หลงอยู่ในป่าเขาอีโต้ที่ปราจีนบุรี
ขึ้นไปบนจุดสูงที่สุดของเขาอิโต้เนี่ย
แล้วก็เดินไปตามเส้นทางทางธรรมชาติ

มารู้อีกทีหนึ่งอ้าวหลงป่าตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ

จะได้ประสานกู้ชีพกู้ภัยตามค้นหาค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะก็ลงพื้นที่
ไปเจอกับตำรวจไปเจอกับฝ่ายปกครอง

ใช่ค่ะนี่หากันกลางวันกลางคืนนี่ก็หานะ
แล้วคุณคิดดูสิวิธีการหาเนี่ย
เดินเท้าจากยอดเขาไปทางด่านเนินหอม
เจ้าหน้าที่เขาต้องจัดกำลังแบ่งไปสองเส้นทาง
แล้วก็เดินกันไปเดินกันไปเจออะไรบ้างล่ะ
เจอมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีขาว
เป็นมอเตอร์ไซค์ของนายเซียร่าชาวฝรั่งเศสคนนี้นี่แหละ
จอดอยู่บนเขาข้างทางเจอแต่มอเตอร์ไซคันนี้
แต่ว่าตัวคนขี่หายไปไหนไม่รู้ค่ะ

กู้ภัยเขาก็ต้องมีการวิทยุ
ขอกำลังอุปกรณ์จากสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทรา
สนับสนุนทีมค้นหาแล้วก็สนับสนุนแสงสว่างด้วยค่ะ
ปรากฏว่าเขามีการขอสนับสนุน
โดนตรวจจับความร้อนจากกู้ภัยสัจพุทธธรรมกบินบุรี

แล้วดูสิเอาไฟฉายคนละกระบอกนะเดินหาเดินหา
ภรรยาของชาวฝรั่งเศสคนนี้ค่ะคุณเบนจพร
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นตัวเธอไปกินข้าวนอกบ้าน
สามีชาวฝรั่งเศสไม่ได้ออกไปด้วยนะ
แล้วก็ไม่ยอมบอกภรรยาปกติแกชอบชอบเดินผจญภัย
มาห้าหกครั้งแล้ว ตอนประมาณห้าโมงเย็น
สามีโทรหาน้องสาวของสามีค่ะแล้วก็บอกว่า
เนี่ยหลงป่าหลงอยู่ตรงทางเดินที่มีรอยเผาป่าเนี่ย

ฝั่งภรรยาก็โทรหาสามีอยู่เรื่อยนะคะ

กู้ภัยนะเปิดเสียงหวอ
เพื่อที่จะให้ชาวฝรั่งเศสคนนี้ได้ยิน

อยู่ห่างจากจุดที่รถจอดเอ่อ
จุดที่จอดมอเตอร์ไซค์ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
หิวเหลือเกินน้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี

เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงจะมาอะไรอย่างนี้

คือออกจากบ้านมาน้องสาวเล่าว่าออกมาตอนเที่ยงนะคะ
แต่กว่าจะมาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายหนึ่ง
แต่แกโทรไปแจ้งน้องสาวตอนห้าโมงเย็นว่าแกหลง
จะเห็นรอยเท้าเป็นรอยรองเท้าผ้าใบอะค่ะ
เพราะพื้นจะเป็นที่ เผาป่าใช่ไหมคะ
แต่ทางตอนโทรศัพท์ไปแกก็บอกว่า
ตรงบริเวณที่แกอยู่มันก็ผ่านทางเผาป่าค่ะ
แล้วก็เปิดเสียงหวอก็ถามว่าแกได้ยินไหม

ตอนนั้นยังติดต่อกันได้อยู่นะคะยังโทรโทรศัพท์ได้อยู่

แต่หลังห้าโมงติดต่อไม่ได้แล้วนะสงสัยแบตจะหมด

ต้องเร่งค้นหาเลยช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วยนะฮะ
แล้วคุณคิดดูสิเที่ยงคืนยังไม่หยุดค้นหาเลยนะ
ไปตามหาตัวนายเซร่าลงไปถึงล่างเขาเลยค่ะ
แล้วพอหาไม่เจอใช่ไหมมันมืดมากจริง
ยุติการค้นหาก่อนเช้าวันนี้จะค้นต่อ
เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมปฏิบัติการก็เริ่มค้นหาแต่เช้าเลย
ปรากฏว่าทีมข่าวได้รับแจ้งข่าวค่ะ
เจอแล้ว เจอนายเซียร่าแล้วค่ะ ครับ
เขาเดินมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอน้ำดื่มจากชาวบ้านหมู่ สิบ

ใช่ตอนนั้นชาวบ้านกำลังจะเดินไปทำสวนไผ่ตรงอะ
แล้วชาวบ้านก็เลยพานายเซียร่ามานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาน้ำให้กินแล้วดูตามเนื้อตามตัว
หน้าเนอร์มันดำคล้ำแบบนี้เพราะว่าโดนขี้เท่าอะ
ขี้เท่าไฟป่าจนหน้าดำหมดเลยนะคะ
แล้วถามถามเขาหน่อยค่ะ
ลองฟังหน่อยไหมเพราะว่าตัวของนายเซียร่า
เขาพอพูดไทยได้บ้างนิดหน่อยเอาลองฟังค่ะ
คนไทยที่ ช่วยด้วยผม เดี๋ยว ทานข้าวก่อนมีมีข้าว ข้าวต้มข้าวต้ม ทานข้าวก่อน เอาน้ำขวดล้างหน้าหน่อยแล้วเอาข้าวมาชามไป เอาข้าว เช็ดน้ำ เมื่อคืนได้ยินเสียงได้ยินเสียงกู้ภัยเดินหาไหม ไม่มี ไม่มี นี่ไงพยายามถามได้ยินไหมอะ

เสียงกู้ภัยไหมซึ่งตัวชาวฝรั่งเศสคนนี้
บอกว่าไม่ได้ยินนะคิดดูสิหิวน้ำมากคุณ

ดื่มชิงช่องตัวเองนี่แหละประทังชีวิตไปก่อน
แล้วนอนหลับในป่าก็เหนื่อยล้าอ่อนล้า

พอเจอเจ้าหน้าที่นั่นน่ะทีนี้ค่ะตอนที่นอนอยู่นะ
เขาก็บอกว่ามันเพลียมากจริงตอนเช้าก็เลยเดินลงมา
เอ้ามาเจอหมู่บ้านพอดีก็เลยขอความช่วยเหลือ
แล้วยังกลัวอยู่ไหมกล้าเดินป่าอีกหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่กล้าแล้วแต่ก็ขอบคุณคนไทยมากที่ช่วยเขาได้นะคะ
ดูสิหน้าตานี่ดำดนเขม่าขี้เท่าไฟป่าเนี่ยนะ